คุณผู้ชมครับวันที่หนึ่งนี้ครับเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งงวดนี้นะครับสัญจรไปอยู่ที่จังหวัดพยาว
ไทยรัฐทีวีก็ยกทีมงานไป
เตรียมพร้อมในการถ่ายทอดสดให้ด้วย
เลขดังของพยาวประชาชนไปกว้านซื้อเพียบเลย

ยังไม่บอกเดี๋ยวบอกในข่าว
แล้วก็มีคนที่เขาเคยถูกสิบสองล้านที่อ่างทองจ้างลิเกไปแก้บน
เขาบอกงวดนี้ก็อยากได้อีก

พระสมนึกชาศิกินโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอบธม
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
เล่าถึงที่มามันจะมีป้ายขนาดใหญ่
มีข้อความเชิญชวนให้ไปเที่ยวงานประจำปี

เป็นครอบครัวของนายวัญชัยแล้วก็นางสิริพรใหญ่โต

ก่อนจะไปซื้อลอตเตอรี่เสียงโชคที่บริเวณหน้าวิหารครับ
ปรากฏว่าถูกรางวัลงวดวันที่สิบหก
พฤศจิกายนที่ผ่านมารับทรัพย์ไปสิบสองล้านบาท

ไปแสดง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ธันวาคมนี้ สามวัน สามคืน
หลวงพ่อทองใบหรือว่าพระอุปชาทองใบถิตจิตโตมรณภาพไป

งอกออกมาจากร่างของท่าน
ดกดำเหมือนแบบคนปกติเนี่ยในโรงแก้วแบบนี้ครับ
มีหนวดมีเขาเล็บก็ยาวออกมามันน่าอัศจรรย์ใจ

เออคนก็เลยแบบว่าเออท่านก็ต้องมีบุญอะนะ
เออก็เลยคนก็ไปขอแล้วก็ถูกแล้วก็งวดนี้เขาก็ไปขอกันใหม่นะครับ
ไปต่อที่พยาวคุณพยาวเขาบอกว่างวดนี้คือจะไปออกที่พยาวมันต้องเลขมันต้องออกหรือเปล่าไม่รู้
มาเดี๋ยวฉันจัดให้ ไปที่วัดศรีเมืองมูลอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ
ชาวบ้านเขาแห่ไปเยอะเลยค่ะไปขอโชคขอลาบขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทองเขาบอกว่าอายุเนี่ยนับร้อยปีแล้วนะ
เอาความยาวกันก่อนไหม ยาว สิบหก เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปดสี่ เมตร หนึ่งจุดแปดสี่ เมตร
ชาวบ้านค่ะทีนี้ทำไงอะนอกจากจุดทูบบูชาเจ้าแม่ตะเคียนแล้วนะคะนำแป้งมาด้วยโรยก่อนเลยค่ะ
โรยเสร็จปุ๊บทาถูทาถูลูบได้คลำได้แบบนี้นะคะ ลูบได้คลำได้แต่อย่าเอาไม้แหย่

จำเพลงนี้ได้ใช่ไหมเป็นเพลงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมคุณคะนี่สองตัวบ้างสามตัวบ้าง
ฉันเนี่ยไม่สามารถพูดออกอากาศได้แต่เดี๋ยวคุณทัศนัยจัดให้นะคะ
นี่ไงมันตรงกันกับที่บอกไปเมื่อวันก่อน เออรำอะเออ เออที่รำไง
ร่างทรงเขาชูนิ้วด้านซ้ายห้านิ้วด้านขวาสามนิ้ว
ใช่ทีนี้เขาก็เลยชาวบ้านไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันนะคะ
งวดวันที่หนึ่งธันวานี่แหละเขาบอกว่าเดี๋ยวรู้เรื่อง นะคะ เออเออ เออเออเออ
สัญจรไปที่สาราประชาคมจังหวัดพยาว
ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวงวดนี้แหละถ้าเกิดว่าถูกนะ
แม่ตะเคียนทองนะได้แก้บนกันยกใหญ่นะ
ลุ้นกันไปนะ ค่ะอืมไปต่อค่ะกับบรรยากาศซื้อลอตเตอรี่ในตัวเมืองพยาว
คึกคักไม่แพ้กันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแผงสลากในวัดศรีโคมคำ
บริเวณตลาดพยาวอาเขตนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคเนี่ย
เขาก็ไปหาซื้อเลขเด็ดที่เกี่ยวกับเมืองพยาวกัน อันดับแรกที่เขาหาซื้อกันก็คือเลขเจ็ดสอง
มันคือเลขจังหวัดลำดับไงเลขลำดับจังหวัด
ยาวเนี่ยเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทย รวมถึงเลขการก่อตั้งจังหวัด สี่สิบสอง ปี
แล้วก็โยงไปนู่นเลยค่ะนายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ท่านอายุห้าสิบหกปีเป็นผู้ว่าคนที่ยี่สิบห้า
นี่พูดมาสี่คู่แล้วนะเนี่ยยังไม่พอค่ะ
มีเลขรำลึกเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดปีการสิ้นพระชนของพ่อขุนงำเมือง
อดีตกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองพะเยาแล้วก็เลขครบรอบสามสิบห้าปี
พ่อขุนงำเมือง เลขรหัสไปรษณีย์ห้าหกศูนย์ นี่แหละ อืม
เลขรหัสโทรศัพท์ศูนย์ห้าสี่โอ้ยคุณเลือกไม่ถูกอะ
เนี่ยผมไปถามหาเลขนี้
คุณค่ะดูค่ะดูเลยค่ะใครใครแคปแคปเลยค่ะ
คนคนขายลอตเตอรี่เขาบอกว่ามันดังมากเลยนะเลขพยาวเนี่ยนะฮะ
ท้ายกันที่นครศรีธรรมราชนะฮะมีเหตุการณ์เหลือเชื่อ
เพราะว่าจู่มีนางสาวจามรึกลือชัยอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้
แม่ค้าขายพวงมาลัยอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
อยู่จู่คุณผู้ชมลุกขึ้นมาไล่ลำอย่างสวยงาม
ลำเองอะไรเองสร้างความประหลาดใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าต่าง

จากนั้นนางสาวจารึกมีท่าทีมเริ่มสงบลงไป
นั่งลงบนเก้าอี้แต่ยังพูดคุยกับเพื่อนแม่ค้าอยู่
น้ำเสียงที่พูดเนี่ยมันเป็นเสียงเด็กผู้ชาย
คือดูจากหน้าตาก็ดูแบบแสดงออกลักษณะเหมือนเด็กหน่อย
แล้วก็ขอกินน้ำแดงแล้วก็เรียกอยากกินหมากภู
เพื่อนแม่ค้าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนางสาวจารึกเขาบูชากุมารทองที่บ้าน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงสาวสวยไปสวมชุดขาว
นั่งกระบะสีดำเข้ามาในบ้าน
ไปกราบไหว้ที่พระบรมธาตุเจดี
แล้วทันใดนั้นนางสาวจารึกก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา
ส่งเสียงร้องโวยวายจับใจความได้ว่า

จากนั้นผู้หญิงสาวคนนั้นก็เดินเข้ามาคุย
ด้วยภาษาร่างทรงซึ่งคนฟังไม่รู้เรื่อง

ชาวบ้านเชื่อว่ากุมารทองที่เข้าร่างนางสาวจาลึกเนี่ย

แล้วก็ตอนลำก็ชี้ไปยังป้ายทะเบียนที่ขับมาเป็นกระบะ

ซึ่งเป็นกระบะของผู้หญิงที่เป็นร่างทรงพระแม่อุมาเทวีนั่นแหละครับ
หลายคนก็เอาห้าสองสามหกไปซื้อลอตเตอรี่

เมื่อวานนี้ผมไปบางแสนไปขอไปไหว้เจ้าพ่อเจ้าพ่อแสน